กรมศิลปากรออกมาเปิดเผยภาพสามมิติ
ภูมิสถาปัตยกรรมพระเมรุมาตรแล้วก็สิ่งปลูกสร้าง
ประกอบโดยโครงการในพระราชดำรินะคะ
มาออกแบบตกแต่งภูมิทัศน์แล้วก็เป็นสัญลักษณ์
เพื่อสื่อถึงพระเมรุมาตรที่สร้างขึ้นถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
นายพรธรรม ธรรมวิมล ภูมิสถาปนิก
สำนักสถาปัตยกรรมกรมศิลปากร
เปิดเผยถึงความคืบหน้าการออกแบบ
ภูมิสถาปัตยกรรม พระเมรุมาตร
และสิ่งปลูกสร้างประกอบในงานพระราชพิธี
ถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหา
ทางเข้าพระเมรุมาตร โดยการนำโครงการในพระราชดำริต่างๆของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ทรงได้พระราชทานให้แก่ประชาชนมาจัดแสดงเช่น การขุดบ่อแก้มลิง
กังหันชัยพัฒนา ฝายน้ำล้น หญ้าแฝก และต้นมะม่วง มหาชนกเป็นต้น
ขณะที่ในส่วนของนาข้าวก็จะมีการออกแบบเชิงสัญลักษณ์ให้คันนา
ที่ทำจากดินชนิดพิเศษมีสีคล้ายสีทอง

สื่อถึงว่าเป็นพระเมรุมาตรที่สร้างขึ้น
ถวายให้กับในหลวงรัชกาลที่เก้า
ขณะที่พื้นที่สนามหลวงฝั่งทิศใต้ขณะนี้
ก็ได้มีการเร่งดำเนินการเตรียมพื้นที่เพื่อก่อสร้างพระเมรุมาตร
โดยขั้นตอนการปรับภูมิทัศน์นั้นนะคะ
ก็จะเริ่มดำเนินการหลังจากที่อาคารประกอบหลักก่อสร้างแล้วเสร็จ
เพื่อเก็บรายละเอียดในการตกแต่งในพื้นที่พระเมรุมาตรให้มีความสวยงามสมพระเกียรติค่ะ